อีกหนึ่งเรื่องเป็นประเด็นร้อนแรงแล้วก็สะเทือนใจหลาย ๆ คนนะคะ
คลิปเหตุการณ์ที่สุนัขโหดมากกัดหน้าของเด็กหญิงวัย สิบสี่ ปีนะคะ

นี่แหละค่ะคุณผู้ชม คลิปเหตุการณ์ที่สุนัขนะคะ
ตัวหนึ่งกระโดดเข้าไปกัดใบหน้าของเด็กหญิงสวมเสื้อสีเหลือง
จนมีแผลเวอะบนใบหน้าก่อนที่จะมีชาวบ้านที่อยู่บริเวณใกล้
ซึ่งหลังจากเผยแพร่ออกไปก็เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์จำนวนมาก
ส่วนหนึ่งก็แนะนำให้เจ้าของสุนัขเนี่ยดูแลสุนัขให้ดี
อีกส่วนหนึ่งก็ประชดประชันค่ะบอกว่า
ก็ควรจะมีพรบคุ้มครองคนที่โดนกัดบ้างค่ะ
สายตรวจโซเชียลสอบถามไปยังนายสุรพงษ์จินาวงศ์คุณพ่อของเด็กหญิงที่ถูกสุนัขกัด
เปิดเผยว่าเหตุการณ์นะคะเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาที่บริเวณหมู่บ้านพระปิ่นบางบอนค่ะ
สุนัขที่กัดเนี่ยเป็นพันบางแก้วผสมกับเยอรมันเชฟเพิร์ด
เจ้าของคือคนที่อาศัยอยู่ในซอยเดียวกัน
แล้วก็ปกติเนี่ยสุนัขตัวนี้มีนิสัยดุร้ายนะคะแต่ว่ายังไม่เคยกัดใครมาก่อน
แต่วันที่เกิดเหตุค่ะสุนัขตัวนี้ก่อนหน้าที่จะมาเกิดเหตุการณ์ในคลิปเนี่ย
ไปกัดกันกับสุนัขจรจัดฝั่งตรงข้ามมาก่อน ก่อนที่เจ้าของจะไล่ให้เข้าบ้าน
แต่สุนัขตัวนี้สังเกตว่าตอนแรกเหมือนจะวิ่งผ่านไปละ
คือเหมือนเลยเลยมาหาเด็กผู้ชายเสื้อสีแดง
นะคะอยู่ดีๆ เอ๊ะทำไมกลับมาใหม่
กลับวิ่งมาทางที่เด็กๆกำลังเล่นกันอยู่แล้วก็เข้ากัดลูกสาววัยสิบสี่ปี
ซึ่งตอนนั้นคุณพ่อบอกว่าเข้าไปช่วยเหลือลูกสาว
แล้วก็ถูกสุนัขตัวนี้กัดที่นิ้วด้วยเหมือนกัน
หลังจากเกิดเหตุค่ะมีการตกลงเรียกร้องค่าเสียหายกับทางเจ้าของสุนัข
เป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
ซึ่งอาการของลูกสาวตอนนี้ออกมาจากโรงพยาบาลแล้วนะคะ
แล้วก็กลับมารักษาแผลที่บ้าน
ส่วนสุนัขตอนนี้เจ้าของได้ย้ายไปไว้ที่บ้านญาติเรียบร้อยแล้วค่ะ
ฝ่ายกฎหมายของมูลนิธิเพื่อสุนัขในซอย

บอกว่าเหตุการณ์แบบนี้ถือเป็นข้อกฎหมายของคน
ที่ต้องเอาความผิดกับทางเจ้าของสัตว์ตามมาตรา สามสิบเจ็ด
เรื่องการปล่อยปะละเลยปล่อยสัตว์เพ่นพ่านถือเป็นคดีอาญานะคะ
ความผิดละหูโทษมีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาทจำคุกหนึ่งเดือน
ทั้งนี้ไม่สามารถเอาความผิดกับสัตว์ได้

เพราะเจ้าของย่อมรู้อยู่แล้วว่าสัตว์มีนิสัยดุร้ายหรือเปล่า
ซึ่งถ้าเจ้าของรู้นิสัยแต่ไม่ควบคุมปล่อยปะละเลยให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้
ก็สามารถที่จะแจ้งความเอาผิดได้นะคะ
ก็น่าเห็นใจน้องเพราะเป็นแผลที่หน้าเลยนะ
ใช่แล้วก็คือแต่ดูลักษณะแล้วคือเป็นลักษณะใช้คำว่าจู่โจมได้เลยนะ
แต่ก็แอบแปลกใจเหมือนกันเพราะว่าหางของสุนัขมันก็กระดิกอยู่
ปกติหางสุนัขกระดิกเนี่ยเขาจะอารมณ์ดี
แต่ลักษณะเลยไม่แน่ใจว่าจังหวะที่น้องลุกออกจากที่นั่งเนี่ย
น้องลุกด้วยความเร็วแบบฉับพลันหรือเปล่า
และอาจจะเป็นสัญชาติยานของสุนัขด้วยหรือเปล่า
แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะคือถ้ามีเจ้าของ
เจ้าของต้องดูแลจริง แล้วก็ ใช่ ควบคุมนอกเหนือสถานการณ์

ลองดูสิจนน้องล้มเนี่ยดูสิคะจนล้มไปเลยอะค่ะ
นี่คือสัญชาติยานของสุนัขเลยคือเขาถีบก่อนเพื่อให้
แล้วถ้าล้มเมื่อไหร่ปุ๊บนั่นคือเสร็จเขา
ก็คือเป็นพฤติกรรมเป็นนักล่าเลยล่ะเนี่ยผลักผลักเหยื่อ

นี่คุณผู้ชมส่งคอมเมนต์เข้ามาในเฟซบุ๊กไลฟ์นะคะ
เขาบอกว่าเรื่องพรบเนี่ยน่าจะต้องมีการแก้ไขหรือเปล่า
กฎหมายต้องบอกว่าถ้าสุนัขทำร้ายเรา
ตัวเราควรสามารถป้องกันตัวได้ด้วยแต่อย่าถึงชีวิต
คือหลายคนก็พูดถึงเรื่องนี้กันเยอะ
เพราะว่าปกป้องแต่สุนัขแต่ทำไมถึงไม่ปกป้องคนบ้าง

ก็สุนัขมีกฎหมายคุ้มครองแล้วคนโดนกัดเป็นแผลล่ะ
ไปไหน เป็นยังไง นะคะ อืมอืม ค่ะ